อีก เจ็ด วัน นับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ
กับวันที่จะได้เห็นโฉมหน้าผู้โชคดีทองล้านคนที่สี่
อยากเชิญชวนให้ทุกคนเขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงเยอะๆนะครับ

อยากโชคดีเหมือนผมส่งฝาเลย
ทำตามที่พี่ๆเขาบอกเลย เพราะเราไม่อยากให้คุณพลาด
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชค
อย่ารอช้า เพราะคุณอาจจะได้ถือทองล้านแบบนี้

กันสนุกสนานเพลิดเพลินหลงทางไปหมดแล้วเนี่ย

พูดถึงเรื่องของสีกันดีกว่าสีมงคลสีประจำตัวของคุณทั้งสองมีไหม

สีเขียว สีเขียวเหนียวซับ อ่า
สี เขียวเหนียวซับไทยรัฐอีกด้วยคุณอยู่เป็นอีกแล้วอ๋อ ใช่
มีอีกสีอะไร สีแดง โอ้ นี่ดูมอไซค์ของคาราบาวเขาก็มี สีแดง จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน

สีเขียวแดง มงคลสุด อะคุณคุณอยู่เป็นอีก
ใจเย็นทุกคนก็มีสีประจำตัว
คุณชิสาคุณมีสีประจำ ตัวไหม ดิฉันเกิดพุธกลางคืนเพราะฉะนั้นสีประจำตัวของดิฉันก็คือสีเขียวเหมือนกันค่ะ
สีเขียวใช่มั้ยสักตั้งโอ้โฮแต่ถ้าถามผมนะสีผมจะรอนานหน่อย

สีรถด่วนขบวนสุดท้าย

สีที่ผมชอบลองมาดูสีของเขาดูที่เขาเตรียมไว้ให้เรา
สีขาวเป็นสีแห่งความรักที่บริสุทธิ์เลยขอหยุดหัวใจเอาไว้ที่เธอ
มีสีอื่นอีกไหม สีฟ้า
สีฟ้าเปรียบเสมือนท้องฟ้าที่ช่างสดใสมองทีไรก็เห็นเป็นหน้าเธอ
โอ้ยนี่คนหรือขนมครกเขาหยอดเก่งหยอดเก่งนะเนี่ย
นึกว่าไม่เก่งนะ
ไม่ได้ไหม้เก่งอย่างเดียวมั่วเก่งด้วย
ขำคลายเครียดอยากให้คุณผู้ชมคลายเครียดจากเรื่องราวต่าง
แล้วมาดูพวกเราเนี่ยแน่นอนฮะได้ลุ้นด้วย
ได้ลุ้นด้วยนะว่าเอ๊ะจะเป็นผู้โชคดีหรือไม่
ถ้าพูดถึงเรื่องของสีแล้วผมว่าสีนี่เป็นมงคลจริงเลยนะ
สีแห่งความรวยต้องสีทอง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่าใครจะได้รางวัลใหญ่

เพราะว่าเขาจะจับแจกทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
กับกิจกรรม บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
แต่บอกเลยว่าก่อนที่คุณเนี่ยจะได้รู้ว่าใครจะเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
วันนี้จะต้องรู้ก่อนว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click
คันที่หนึ่งร้อยสามสิบ
ผู้โชคดีที่ได้เนี่ยเขาจะเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่จังหวัดไหน

อยากเจอผู้โชคดีแล้ว

โกยเลยค่ะ สูงๆเลย สูงๆเลยโกย

ติดตามเลย ลุ้นกันค่ะจะได้ผู้โชคดีมาจากไหน
และผู้โชคดีนั่นก็คือ
คุณปรีชา ปุณธรรมกุล จากจังหวัดจันทบุรี

ยังมีนาฬิกาเพราะยังมีเวลา
ยังมีเวลาอยู่ใครที่ยังไม่ได้ส่งมา

เพราะว่าบอกเลยว่ายิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
บางคนที่เขาส่งไปแล้วได้รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว

ส่งมาได้แบบไม่มีอั้นเลย
กติกาก็ง่ายย้ำแล้วก็ย้ำอีกนะคะ

ข้อความที่เขียนเนี่ยก็คือเขียนให้ถูกต้องด้วยนะ
แต่ถ้ายังไม่มั่นใจจะทำถูกกติกาหรือไม่

ไปติดตามกติกาโดยละเอียดและไปติดตามรายการตลอดข่าวกันต่อครับ กติกาลุ้น
ล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ
รับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ

ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที